สวัสดีแฟนแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกหนึ่งวันสำหรับช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแบบนี้
ใครอยากเป็นเศรษฐีเรามีเทคนิคง่ายที่สามารถนำไปปรับใช้กันได้
พร้อมกับเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจอีกมากมายประมวลไว้ให้กับคุณผู้ชมเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงพากันไปที่สวนต้อมจ๋ามะละกอฟาร์ม
ที่นี่เขามีต้นมะละกอที่มีลูกดกผลยาวเป็นเมตรใหญ่โตอลังการไซส์มหมา
ด้วยเทคนิคง่ายเพียงแค่ใช้ไข่ดิบวิธีการจะเป็นอย่างไร

ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสิชนะสิมาแน่มาแน่งวดนี้มาแน่
เจอไหมคะ เจอตัวไหน เจอแล้วค่ะ เจอแล้วค่ะ
เจอเจอยางนี่แหละค่ะพี่จ๋าลูกใหญ่ลูกดกลูกงามลูกยาวอลังการขนาดนี้
แต่ก่อนที่ใบตองอยากจะรู้เคล็ดลับว่าทำยังไงลูกถึงจะดกลูกถึงจะโตขนาดนี้
ขออนุญาตพูดคุยกับพี่จ๋าสักเล็กน้อยนะคะ ค่ะสวัสดี

พี่จ๋าปลูกมะละกอในพื้นที่ทั้งหมดตอนนี้กี่ไร่แล้ว

พันธุ์นี้เป็นพันธุกรรมท้องถิ่นนะคะ

กว่าจะได้ผลผลิตใช้ระยะเวลานานแค่ไหนคะ
สำหรับแปลงนี้นะคะใช้เวลาสี่เดือนครึ่งสามารถเก็บขายได้
ในพื้นที่มะละกอห้าไร่ที่เราปลูกเนี่ยค่ะ
ขายอะไรในนั้นบ้าง ขายทุกส่วนของมะละกอนะคะ
ใบนี่ก็ขายได้ กิโลกรัมละสิบบาท ใบขายได้เหรอคะ
เอาไปทำอะไรอะ เขาเอาไปทำใบผงสมุนไพรอะค่ะ
เขาสกัดเป็นผงใบหายละอะไรอีกคะ
เป็นลูกมะละกอที่อายุสี่เดือนสามารถเก็บขายลูกดิบได้
ก็โลละสิบสองบาทถึงหน้าสวนเลยค่ะ คือเขาจะมารับที่สวน
ใช่ถูกไหมแต่ที่ใบตองรู้มาก็คือเด็ดกว่าขายมะละกอดิบค่ะ
ก็คือการขายเมล็ดพันธุ์เมล็ดพันธุ์นี้ขายยังไงคะพี่จ๋า
ขายกิโลละ หมื่นสามพัน ถึง หมื่นห้าพัน บาท
เมล็ดพันธุ์นี่ตอนนี้ไม่พอจำหน่ายค่ะ ได้แค่หนึ่งร้อยเมล็ดต่อท่าน
ยอดมันเยอะขนาดไหนอะพี่จ๋า

พี่จ๋าคะแล้วมะละกอหนึ่งต้น
ทำรายได้ได้ต้นละเท่าไหร่

ทำสวนมะละกอแบบนี้รายได้ดีขนาดไหนคะ
ก็รายได้ดีเท่าๆกับงานประจำเลยค่ะ เป็นตัวเลขก็เป็นหลักแสนได้นะคะ

ตอนนี้ใบตองจะพาทุกคนมาล้วงเคล็ดลับที่จะทำยังไงให้มะละกอนั้นลูกใหญ่แล้วก็ผลดกนะคะ
เคล็ดลับอันนั้นคืออะไรคะพี่จ๋า จุลินทรีย์ก็คือน้ำหมักชีวภาพ จุลินทรีย์ค่ะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ เรียกอย่างนี้ได้ไหม สูตรนี้อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้าง คะ ค่ะ
ก็มีนะคะไข่ค่ะไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้น้ำปลาค่ะผงชูรสค่ะ
ส่วนผสมของเราพร้อมแล้วครบแล้วนะคะ

ค่ะ นี่ใส่ไข่ลงไป

อย่างละหนึ่ง ไข่มันจะช่วยอะไรคะพี่จ๋า ค่ะ
ตัวนี้ก็คือไข่จะมีธาตุอาหารอย่างเช่น
โพแทสเซียมเป็นพวกแคลเซียมเยอะนะคะ
จะช่วยให้มะละกอคั่วเหนียวค่ะ ออกผลดกนะคะ จะบำรุงดอกบำรุงผลนะค่ะ
ค่ะ ผงชูรสจะช่วยให้ออกมาดกติดลูกง่ายค่ะ ส่วนน้ำปลานะคะ ค่ะ
จะช่วยเร่งให้พืชงามนะคะ โอ้โห อันนี้เหมือนเรากำลังทำไข่เจียวเหมือนกันนะคะ
มีกระทะไหมครับ มีค่ะด้านหลัง ตีไปเรื่อยๆอย่าให้มีเศษท่อนของผงชูรสนะคะ
ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ เตรียมน้ำนะคะ เว้นห่างจากปากขวด สาม เซนนะคะ ค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เติมอาหารให้จุลินทรีย์นะคะใส่ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะก็เพียงพอแล้วนะคะ
หลังจากนั้นเราก็ปิดค่ะ ไม่ต้องแน่นนะคะ เขย่า ปิดฝาไว้ แล้วก็
อายุใช้ได้ตั้งแต่หนึ่งเดือนขึ้นไป
วิธีการที่เราจะไปใช้รถต้นมะละกอคือทำยังไงคะ

น้ำสามสิบลิตรก็ได้ประมาณหนึ่งไร่ได้

พ่นกี่ครั้งต่อสัปดาห์คะ

เรียกได้ว่าเป็นอาชีพเสริมแล้วกัน
ที่สร้างรายได้มูลค่าเนี่ยเทียบเท่ารายได้หลักต่อเดือนเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราก็ได้เคล็ดลับนะคะในการที่ทำน้ำหมัก
เอาไปบำรุงมะละกอให้ออกดอกออกผลลูกดกลูกใหญ่แล้วก็ยาวแบบนี้นะคะ

เรียกว่าเป็นเทคนิคง่ายๆที่ใครก็สามารถลองนำไปใช้ดูกันได้ไปต่อกันที่สวนเงินล้านกันบ้าง
สวนแห่งนี้คือสวนอินทผลัมที่ไม่ธรรมดา เพราะผลผลิตของมันสร้างรายได้ให้กับเจ้าของเป็นล้านๆเลยล่ะครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือต้นอินทพลัมนะคะนี่ หวานมาก และวันนี้นะคะ
ไม่ต้องจะพาทุกคนไปล้วงเทคนิคและเคล็ดลับในการปลูกอินทพลัมปลูกยังไงให้ราคาดีดีไปดูค่ะ
คุณปรีชาค่ะสวัสดีค่ะ คุณปรีชาค่ะไม่ต้องเดินชมสวนไปแล้วรอบหนึ่งโอ้โหบอกเลยว่าต้นอินทผลัมที่นี่เยอะแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะสวัสดีครับ

โคเนซี่ แต่ละสายพันธุ์มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้างคะ อาเมดดาฮาน
รสชาติสีต่างคน สีเหลือง สีแดง อันนี้สีส้ม น้ำเอสดาฮานจะเป็นสีส้ม
บาฮีก็จะเหลืองเหลืองใช่ครับแล้วตอนนี้พันธุ์ที่เขาฮิตฮิตเลยอะ

เราขายได้ประมาณกี่กิโลค่ะ

ได้ต้นละตกประมาณสองหมื่นบาท

ต่อปีเป็นหลักล้านล้านเยอะอยู่นะ
คุณปรีชาค่ะจุดเด่นของสวนอินทภารำที่นี่คืออะไรคะ
จุดเด่นที่นี่มีหลายสายพันธุ์แล้วก็รสชาติค่อนข้างดี
ในช่วงที่ต้นอินทพรรมเขาออกจันทร์มาแบบนี้
ทางสวนเองเรามีเทคนิคในการดูแลยังไงบ้างคะ

ดูแลปุ๋ยดูแลว่ามีหนูกัดไหมมีตัวแมลงไหม

แล้วจะห่อกระดาษหนึ่งชั้นห่อตาข่ายอีกหนึ่งชั้น

จนกว่าเขาสุกจนกว่าเขาแก่
แล้วอย่างนี้มีเคล็ดลับที่ทำให้ต้นอินทพรรมที่นี่ลูกใหญ่ไหมคะ?
เราเอาลูกเขาไว้น้อยลูกเขาก็จะใหญ่
อันนี้เราจะตัดไว้เหลือแค่ยี่สิบลูกห้าสิบเส้น

เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณปีชาพาไปดูหน่อยนะคะ

ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโรงเรือน
เป็นโรงเรือนในการเพาะเลี้ยงดูแลต้นอินทภารำ
ส่วนใหญ่เรานำต้นมาจากไหนคะ
ส่วนใหญ่เราต้นต้องสั่งนอก
สั่งอังกฤษสั่งอีราน อิรักสหรัฐอเมริกา อิหร่าน

สองปีฮะมาอนุบาลอีกเป็นปีฮะถึงจะขาย
เราจะมีการเลือกสายพันธุ์ยังไงคะ
ต้องเลือกใช้พันธุ์ที่เหมาะกับภูมิอากาศ

คุณปรีชาค่ะถ้าเกิดอย่างใบตองอย่างนี้
สนใจอยากจะลองทำการปลูกอินทพรรม
จะต้องซื้อกี่ต้นเริ่มต้นยังไง
คุณใบตองต้องคิดว่าที่ของเรามีเยอะพอไหม

มีทุนมีที่ควรจะปลูกให้เยอะปลูกง่ายโตเร็ว
แล้วสองปีออกลูกแน่นอนจะได้เงินเป็นก้อน

คุณปรีชาคิดว่าเคล็ดลับความสำเร็จในการปลูกอินทภารำของตัวเองคืออะไรคะ
หนึ่งต้องใจรักสองต้องขยัน
สามต้องรู้ทันแล้วก็การถ่ายถามกัน
ดูว่าคนอื่นเขาทำยังไง
แล้วก็ตลาดอยู่ตรงไหน
ปลูกก็ต้องรู้ว่าต้นไม้นะเราต้องเอาใจใส่พอสมควร
ถ้าไม่เอาใจใส่ก็

รอถึง เรียกว่านอกจากจะเป็นสวนแล้ว
ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรจากพื้นนา
ที่สร้างรายได้นับล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวครับ
อีกหนึ่งสวนเงินล้านที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือ
สวนบัวกระถางเงินล้านที่เจ้าของมีประสบการณ์จากความล้มเหลวเป็นหนี้สินนับล้านบาทมาก่อน
จนนำมาซึ่งบทเรียนที่สำคัญ แต่สุดท้ายเขาก็ปลดหนี้ได้สำเร็จครับ
มันไม่จริงหรอกครับที่โบราณเขาบอกไว้ว่าตัดบัวแล้วยังเหลือใย
ถ้าดึงออกมาแล้วเดินออกมาไกลใยมันก็ไม่เหลือแล้ว
วันนี้คุณผู้ชมพามาเดินดูสวนบัวบัวที่นี่เยอะแยะมากมาย
ที่เขาว่ากันว่ามีเงินแค่
พันห้าร้อย สามารถสร้างรายได้จากบัวเนี่ยนะ

อยากจะรู้จริงเลยเชียวว่าดอกบัวของพี่เนี่ยนะ
แหมสร้างรายได้ให้กับพี่เป็นล้านจริงเหรอ?

ลงทุนเนี่ยสี่พันห้า
ถามหน่อยทำไมต้องสี่พันห้า

คณะฟังตุ้งตังโอประมาณนี้ครับ
ทำไมถึงพลิกผันมาปลูกบัวล่ะครับ
ช่วงนั้นผักถูกโลละบาทขาดทุนไปเยอะครับ
หนี้เยอะไหมอะ ก็ส่วนที่มีอยู่ก็หมดตัวแล้วก็ลด
ทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกบัวครับ
พ่อเขาก็เห็นว่าเราไม่มีอาชีพเขาก็ให้ให้ต้นบัวมา
ประมาณสักร้อยกว่าต้น แล้วเราก็มาปลูกในท้องร่อง ร้อยกว่าต้นนะ
อ่าแล้วเราก็เห็นมันว่ามันแตกหน่อที่ใบเราก็มีจุดประกายคือก็จะนำมาลงกระถาง
ครับ ก็เลยไปขอยืมเงินป้ามาสี่พันห้าเพื่อมาซื้อกระถางเจ็ดร้อยลูก
พอหลังจากนั้นมาเราก็ทำมาก็เหมือนกับมีดวงดวงเข้าตลอด
เริ่มทำให้เติบโตขึ้นมาจากเจ็ดร้อยมันก็กลายเป็นสองพัน อ่า
จาก สองพัน ก็กลายเป็น สามพัน สี่พัน โดยที่ว่าเราประหยัดที่สุด เราต้องทวีคูณให้ของมากขึ้น
ตอนนั้นมีที่สักเท่าไหร่เอง ประมาณเริ่มเลยไม่เกินสองไร่ครับ
ปัจจุบันเรามีไร่เนี่ยที่เป็นของตัวเองสำหรับปลูกบัวขนาดไหนแล้วครับ
สิบกว่าใกล้ๆเจ็ดสิบไร่ครับ ใกล้ๆเจ็ดสิบไร่แล้วล่ะครับ

บัวผันบัวเผื่อนบัววิคตอเรียบัวถาดบัวต่างประเทศ
เลสแฟร์ปัว ฝรั่งต่างเนี่ยเรามีเยอะในในสวน
เห็นบอกว่ามีวิธีการแล้วก็มีเคล็ดลับในการปลูกดอกบัวยังไงฮะ
ก็คือเราเลือกสีสันที่ดูจัดจัดบางคนก็มาชอบอ่อนอ่อน
เราก็ต้องปักไปทุกสีฮะ

ลับที่สุดยอดคือการเร่งดอก
ก็คือไข่ไก่ผสมน้ำขีดกับชูรส
ดอกบัวที่นี่น่าจะรสชาตินัวมากเลยนะ
วัวที่นี่ของพี่ไพรแกไม่ธรรมดานะ
ขายต่างชาติมีประเทศไหนมาซื้อบ้าง
มาเลเซียครับลาวจีนเวียดนามสิงคโปร์ เอานับเฉพาะส่งออกไปต่างประเทศนี่
สร้างรายได้ให้พี่ต่อเดือนสักเท่าไหร่อ่าหลักแสนครับ
อยากจะลองปลูกอยากจะลองดูว่าปลูกต้นบัวสักต้นหนึ่งในกระถางเนี่ยมันยากไหม
ครับวันนี้ช่วยสอนผมหน่อยนะได้เชิญครับ
อย่างแรกต้องเตรียมอะไรก่อนครับครับเตรียมดินครับเป็นดินเลนดินโครนทั่วทั่วไปนี่แหละ
ได้หมดครับ กดลงไปแล้วแบบนี้ยังไงต่อครับ ตากแดดไว้เจ็ดวันครับ
พร้อมแล้วที่จะลงปลูกเนอะแล้วตรงไหนที่เรียกว่าหน่อตรงนี้ครับ

ที่จะเอามาปลูกอะนะครับ

เราก็หยอดปุ๋ยลงไป

มูลค้างคาวครับจุลินทรีย์แล้วก็ด่างทับทิมครับ

ทุกท่านอยากจะเรียนรู้หรือปลูกไปนำกำไรกัน

สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ศรีไพรมากนะครับ

เรียนรู้ประสบการณ์ด้วยตัวเราเอง
ความมนะงานที่เราชอบเนี่ยทำไปเลย

ความสำเร็จในการปลูกบัวกระถางของคุณศรีภัยเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจ
เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆในการขยายพันธุ์และสำคัญที่สุดคือ
ศึกษาความต้องการของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ
จนสามารถเป็นเกษตรกรผู้ผลิตบัวกระถางที่มีชื่อเสียงทั้งด้านคุณ
และรายได้นั่นเองล่ะครับตอนนี้พักกันก่อนสักครู่
ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีรออยู่อีกมากมายครับ
ฉลองสงการทั้งทีจะขาดอาหารอร่อยอร่อย
เมนูเด็ดเด็ดไปได้อย่างไรเศรษฐีป้ายแดงมีร้านอาหารในตำนาน
ที่พูดปุ๊บท้องก็ต้องร้องปั๊บมาให้ชิมกัน
ร้านแรกตำนานความอร่อยแห่งย่านนนทรีกับร้านหัวปลาช่องนนทรีที่ปัจจุบันเปิดสาขาไปมากมาย
ไปดูกันเลยครับว่าเมนูเด็ดของร้านนี้เขามีอะไรกันบ้าง
ขอเชิญแม่แป๋วริมรัตนาการครับ
สวัสดีครับ

อันนี้ต้มจืดนะคะต้มจืดปลาจีนค่ะ

ต้มบ๊วยปลาคังและนี่ต้มยำไม่ไหวปลาเก๋า
ต้มยำปลาเก๋า ไม่ไหวแล้วขอ ชิมก่อนเลยนะฮะ ไม่ไหวค่ะ เชิญ
นะคะคือหัวปลาของเราเนี่ยเป็นเป็นต้องเป็นปลาจีนเลยใช่ไหม
ถ้าเป็นต้มต้มจืดเนี่ยค่ะคำถามคือทำไมต้องเป็นปลาจีน
ญาตนะคะครับ ก็เป็นสูตรโบราณนะคะของจีนค่ะ
รสชาติมันหอมหวานอร่อยมันไม่ได้ว่าต้มจืดธรรมดา
คือมันมีความหวานมีความหอมแล้วก็มันมันมีความนัวอยู่ในนั้น
อันนี้หอมหวานอร่อยของผมครับเปรี้ยวนิดนิด
ต้มบ๊วย ต้ม บ๊วย ต้มบ๊วย ใช่ไหมตัดกับเนื้อปลาแล้วมันมันเข้ากันเข้ากัน เออ
ของเนยนะคะครับแซ่บมากได้กลิ่นแบบมะนาวความเปรี้ยวแบบกลมกล่อมมากเลยค่ะ
รสดีมากคุณแม่แป๋วทำขายวันแรกใช่ไหมคะ ค่ะใช่ เอาอย่างนี้ดีกว่า ครับ
เราอยากคุยกับคุณแม่แป๋วแบบจริงจังแล้วล่ะค่ะถ้าเราคุยตรงนี้น่าจะไม่รู้เรื่อง

เดี๋ยวเราขอไปคุยกับคุณแม่แป๋วจริงจังดีกว่าค่ะ

มีสาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่าแปดสาขา
สร้างรายได้ปีละสามร้อยล้านบาท

ตั้งใจว่ามันจะใหญ่โตแบบนี้ไหมครับ

แค่คิดว่าให้มัน

มีรายได้ช่วยสามีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

วันแรกขายได้พันเจ็ดอะค่ะ อุ้ยพันเจ็ดสมัยนั้นคือเยอะนะคะ แล้วก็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
อาหารแต่ละแต่ละสาขาจะได้ให้ให้เขาคงที่
คุณแม่แป๋วนะคะจะแบบซีเรียสเรื่องรสชาติมาก
ใส่ใจมากแต่ก็เห็นว่ามีพลาดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ มันก็ต้องมีบ้างอะแต่ให้มันน้อยที่สุดอะ ยังไง
การคุมรสชาติเนี่ยว่ายากแล้วนะครับ

อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เป็นมะนาวแป้น
เพราะมะนาวแป้นเนี่ยมันจะมีมีรสหอมของมะนาว
เห็นว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชรเท่านั้นด้วย
แล้วมันเป็นอันอื่นไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ
คุณแม่แยกออกอะถามจริงอ่าแยกออกค่ะ
มันจับอยู่เรื่อยอะค่ะทำมาตั้งแต่เด็ก

เลือกเลย อืม เล็งเบอร์ไหนไว้ก่อนไหมหรือว่าเบอร์ไหนที่ไม่ใช่
อันไหนคะ เบอร์ไหนที่ว่าไม่เอาแน่ ไม่ใช่แน่นอน หนึ่งสองนี่โอ้โหนอกสายตาเลย
ไม่จับเลย ไม่จับเลย คุณแม่จับเบอร์สี่ อ่าค่ะ แป้นค่ะ อันนี้ใช่ไหมฮะ

โอ้
ต้องถามก่อนว่าคุณแม่ดูยังไงคะว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชร
มันจะแบนนะคะมันจะไม่กลมแบบนี้ค่ะ

วัยเด็กแม่แป๋วนี่คืออ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้

ช่วงกลางวันที่เด็กเขาไปเรียนหนังสือกัน

แล้วทำอะไรได้แต่ขายของ แล้วทำไมเราถึงนึกจะแบบอยากจะเรียนนะคะ
ก็มันมันอ่านเขียนอะไรไม่ได้อะค่ะ
ก็เลยต้องขอขอคุณแม่ไปเรียน
หลังจากเราเรียนคุณแม่ก็เสีย
ก็เลยต้องมาขายของเองเลยเป็นคนที่ต้องแบกภาระตั้งแต่ในวัยเด็กแบบนี้เลยนะ
หลังจากนั้นพอคุณแม่เสีย ค่ะ แล้วแม่แป๋วก็มาพบรักกับพ่อกฤษ
ก็พบรับอยู่ที่โรงเรียนที่เรียนภาคค่ำ
เรียนด้วยกัน น่ารัก
ถึงแม้จะภาระหนักแต่ไปเรียนนี่ก็ถือว่าได้อะไรดีกลับมา
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยมีลูกๆทั้งเอามาสี่สี่ท่านด้วยกันเหมือนเป็นปมคุณแม่ในใจว่า

ลูกฉันทั้งสี่คนแม่แป๋วจัดการส่งไปเรียนเมืองนอกหมดเลยทั้งสี่คน
ว่าเรื่องการศึกษาของลูกนี่แม่แป๋วให้ความสำคัญมาก
กัดฟันส่งลูกทั้งสี่ท่านเรียนจนจบเลย

เห็นว่าจบแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความมุ่งมั่น

เชิญคุณลูกเข้ามาพูดคุยกันเลยดีกว่าว่า

แนะนำให้รู้จักกันนะครับและนี่ก็คือคุณปลาครับสวัสดีครับ

สวย ค่ะ

เมื่อกี้เราค้างกันเอาไว้เรื่องของความตั้งใจที่อยากจะมาช่วยคุณแม่ทำร้านอาหาร

ถามจริงโดนคุณแม่บังคับมาเปล่า ไม่

คือที่บ้านเลี้ยงมาแบบค่อนข้างจะฟรีสไตล์
แต่เพราะเอิญปาคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของ
ผูกพันกับธุรกิจนี้มาตั้งแต่เกิด
พอสักเจ็ดแปดขวบอ่านออกเขียนได้

ก็เริ่มจดอาหารรับออเดอร์

พอได้ประกาศปุ๊บก็ประชุมเลยค่ะครับ

ขายลดลงสักกี่เปอร์เซ็นต์พอ

จากร้อยเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ ลดแปดสิบค่ะ
พอมาถึงตรงนี้เราก็ต้องคิดต่อยอดถูกไหม

ถ้าเกิดไปเจอกับวิกฤตที่มันหนักหนาสาหัส

คือต่อยอดตัวพอโควิดมาเนี่ย
เราทำแบรนด์ใหม่ชื่อว่าติดตู้ค่ะ

เป็นอาหารแช่แข็งที่ที่เป็นของสดที่ยังเขาเรียกว่าอะไรหมัก
ปรุงเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ทำการสุก
ไม่ได้ใส่สารกันบูด มีมี ตัวอย่างมาค่ะ มีตัวอย่างมา อยาก จะเห็นนะคะมี มีให้เรา ดูไหมคะอ๋อมีตัวอย่าง อันนี้คือแบรนด์ติดตู้นะคะอาหารแช่แข็งนี่เลยทาง นี้ แกงคั่วหอยขม เอออยากเห็นก็ อันนี้แกงคั่วหอย ขม ใช่ ค่ะอันนี้หอยขมเนี่ยเราล้างตัวต่อตัวเลยค่ะ ข้อยาก มันอยู่ตรงนี้ใช่ครับโอนี่จะมีห้อยขม
ส่วนอันนี้หมูแดดเดียวค่ะ อันนี้หมูสะเต๊ะมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยค่ะมีหมูสะเต๊ะ
คือคือทุกอย่างที่เอามาวางเนี่ยมันมันเหมือนว่าแช่แข็งมาไว้แต่เวลาเอาไปทำกินยังไงนะ

โยนทั้งถุงเนี่ยเข้าน้ำร้อนได้เลย อ่า

ใช่อันนี้อาจจะต้องพึ่งน้ำมันเยอะนิดนึง
ตอนที่แบบดีฟอสเสร็จเราก็ตอนทอดอะค่ะใช่แค่ทอดอย่างเดียว
กระพงทอดลาดน้ำปลาอันนี้เอาไปลาดค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มเราจะหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
หรือว่าจะไปตามสาขาของหัวปลาก็ได้เรียกว่าหัวปลาหม้อไฟนะคะ
ไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะมีแบรนด์ติดตู้
และยังขยายไปเรื่องจัดเลี้ยงนอกสถานที่อีกใช่ไหมคะ

นี้เลยหรือเปล่าครับค่ะชุดนี้เลยค่ะ
เป็นแบรนด์ใหม่อันหนึ่ง อีกแบรนด์หนึ่งใช่ค่ะ

ยังไงบ้างเอ่ยก็ทั้งโต๊ะเนี้ยค่ะ
อยู่ที่อ่าใช่ทั้งตัวนี้อยู่ที่สองพันแปดค่ะ สองพันแปด
แต่ว่าข้าวผัดเนี้ยจะมีสิบสิบถ้วย ใช่ สิบถ้วย
แล้วก็แอดออนขนมหวานอีกสามร้อยค่ะเส้นนี้สามร้อย
เส้นนี้สามร้อยค่ะใช่ ทั้งหมดเนี้ยจะไปเสิร์ฟถึงที่บ้านเลย
จัดได้ที่บ้านของลูกค้าเลยค่ะประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอาหารของหัวปลา
ครับนะคะและอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเหมือนอาหารไทยอืม
มีอย่างเนี้ยอันนี้หัวปลาไม่มีเนื้อปูหล่น
อย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างเงี้ไก่ซอสมะขามหัวปลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามแม่แป๋วนะฮะเริ่มจากวันแรกที่เริ่มมีสามหม้อ
มาวันนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่กว่าสามร้อยล้านบาทต่อปี
คิดว่าที่เราเติบโตมาได้ถึงจุดนี้เป็นเพราะอะไรครับแม่
ความมุ่งมั่นมากกว่าค่ะเราจะต้องทำ
ทำเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น
มีคำสอนอะไรของคุณแม่แปลกออกมาที่เราฟังแล้วโอ้โหมันใช่เราต้องจำมาใช้บริหารต่อไป คนที่จะทานหรือคนที่จะกินในในธุรกิจของเราอะ
ทำให้เหมือนเป็นคนในครอบครัวทาน อืมรักเขาเหมือนคนในครอบครัว ใช่ใช่ไม่ว่าจะแต่ละอันที่ออกไปหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าเราใส่ใจกับคนในครอบครัวขนาดไหนเราก็ควรจะใส่ใจกับลูกค้าขนาดนั้น
แม่แป๋วฝากร้านหน่อยครับว่าถ้าใครอยากจะชิมหัวปลาช่องนนทรีย์ไปที่ไหนได้บ้างครับ ค่ะ
ก็ถ้าในกรุงเทพนะคะก็จะมีที่พระรามสามค่ะ ศรีนครินทร์ค่ะ ครับ ครับ

แล้วในห้างก็มีเมกะบางนาค่ะ
ส่วนที่โคราชก็จะเป็นสามแยกปักค่ะ

โอ้โหสะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น
อีกหนึ่งร้านอร่อยที่เติบโตจากร้านรถเข็น

อบอร่อยกับเมนูอาหารทะเลและน้ำจิ้มแซ่บรับกับหน้าร้อนแบบนี้
พี่กบฮะ จัดเต็มเลยนะคะ
แค่ได้กลิ่นก็จะทนกันไม่ไหวแล้วนะครับ
จริงค่ะวันนี้จัดเมนูอะไรมาให้เราชมบ้างครับ
เป็นเมนูที่เราทำขึ้นมาใหม่แต่เมนูตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่รถเข็นตั้งแต่โต๊ะสี่ตัวเลย
เข็นมาขายหน้าโรงเรียนอุดมศึกษาเนี่ยนะคะจะมีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะนะคะ
เปิดเลย แล้วก็ปูอบวุ้นเส้นค่ะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ปูอบวุ้นเส้น ว้าวจริงครับผม

หอยแมงภู่อบโหระพา

นี่ก็จะเป็นหอยแคลงลวกค่ะ
ตัวใหญ่มากแล้วตอนนี้พี่กบขยายไปกี่โต๊ะแล้วคะเนี่ย

ห้าร้อยโต๊ะเลยค่ะ สามสาขา

ก็จะมีสาขาถนนราชพฤกษ์นะคะ
ตรงถนนตัดใหม่ถนนประเทศนะคะ
แล้วก็จะมีสาขาที่สองที่เปิดต่อจากถนนประเทศก็จะเป็นบางนาซอยยี่สิบสามค่ะ
จากเมนูเริ่มต้นของเราสี่เมนูแล้วนะคะเห็นว่าตอนนี้ค่ะ
มีเมนูใหม่ใหม่มาด้วย แนะนำหน่อยค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น
กุ้งผัดพริกเกลือนะคะ โอ้โหแบบสุดยอดมากนี่ขายดีนะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเป็นกุ้งเผาค่ะขนาดประมาณแปดถึงสิบตัวโลค่ะ
ซึ่งเราคัดไซส์มาพิเศษเลย แล้วเรามีบ่อเป็นเป็นทุกอย่างอาหารเราสดสด ครับ
ค่ะโดยที่ไม่ต้องขับรถไปถึงทะเลเลยค่ะอันนี้จะเป็นข้าวผัดปูเนื้อปูจัมโบ้เลยนะคะ
ซึ่งพี่เชื่อว่าไม่มีที่ไหนจะใหญ่เท่านี้อีกแล้วค่ะ
เราจะคัดมาเลยนะคะเป็นเนื้อปูก้อน อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงราดพริกสามรสนะคะ ค่ะ
ซึ่งขายดีเหมือนกันทุกโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ อันนี้เป็นหอยจ้อปูก็จะเป็นเนื้อปูล้วน
ที่ขาดไม่ได้เลยอันนี้คือสุดยอดมากของหวานก็คือข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ
อย่ารอช้าอย่ารอช้าขออนุญาตเริ่มชิมเลยนะคะเดี๋ยวใบตองขอชิมแบบสูตรดั้งเดิม
เมนูเริ่มต้นนะคะเป็นปูอบวุ้นเส้น
ไม่ต้องมโนไม่ต้องทิพย์แล้วนะ ของจริง ไม่ทิพย์ของจริงนะ
อุ้ยไม่ไหวแล้วอะ ไม่ต่อ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ตอบ
แม่เลยดีกว่า แม่ขอชิมเมนูใหม่แล้วกันนะคะ แม่ท้องร้องอะค่ะ

เมื่อกี้เล็งแล้วหอยจ้อปูปูแน่นแน่น

ตอนที่กัดไปรู้สึกว่าไม่มีแป้งเลยมีแต่เนื้อปูเต็มเต็ม

ขอมาดูไซส์อาหารทะเลสดตรงนี้ต้องบอกว่าแต่ละตัวนี่บิ๊กใหญ่นะคะ
กุ้งที่พี่กบบอกคัดไซส์มาแล้วปูที่อยู่ในข้าวผัดนี่นี่ปลาหมึกค่ะใหญ่กว่าแขนค่ะ
ดูนะคะ จริงจริง โอ้ใหญ่จริงอะไรจริงนะคะ ใหญ่ค่ะ
อันนี้คือเป็นไซส์พิเศษที่ทางร้านเราคัดเลย
อันนี้คือปกติลูกค้าจะได้รับไซส์นี้อยู่แล้ว
ไม่ใช่ว่าออกทีวีแล้วเลือกไซส์ใหญ่นะคะ
อันนี้คือไซส์จริงที่ลูกค้าจะได้ทานเลยค่ะ
เอาละครับจากร้านรถเข็นริมทางนะครับ

ที่สร้างรายได้ให้กับเจ้าของเนี่ยนะฮะ
วันละเป็นแสนแสนนะครับและมีรางวัลเป็นล้านครับ
โหคุณกบทำได้ยังไงไปนั่งคุยกันครับ

ทราบมาว่าพี่กบของเราเนี่ยนะฮะสร้างเงินล้านจากรถเข็น
จนกระทั่งมีวันนี้นะครับเล่าย้อนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่า

ตอนนั้นอายุประมาณยี่สิบปีนะคะแล้วก็จบปวช.
ชอบทำอาหารมากแต่ก่อนหน้าทำอาหารเนี่ยคือเป็นเซลล์ก่อน

ก็ทำอยู่ประมาณสักหกเดือนแล้วมีอยู่วันหนึ่ง

มันแพงแล้วก็แบบว่าเราเอาตัวเราเป็นหลัก
ว่าเราอยากทานอาหารทะเลเนี่ยเราไม่มีตังค์ไม่สามารถจับต้องได้
ก็เลยเกิดไอเดียว่าเฮ้ยเราน่าจะทำแบบอาหารทะเลที่มันเป็นรถเข็นนะ
ซึ่งแบบคนออฟฟิศคนทำงานทั่วไปเนี่ยเขาสามารถทานได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเลยตอนแรกยังไม่ออกจากงานนะคะ
ก็ลองฝึกทำดูก่อนซื้ออาหารทะเลมาทำให้ข้างบ้านทาน
แจกหมดเลยลุงป้านะอา พอทำแจกสักพักเฮ้ยขายได้นะครับ
เขาบอกอร่อยได้เลยอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอยากทำเป็นรถเข็นแต่อยากทำเป็นอาหารทะเล
ค่ะอ้าวแล้วมันมันจะตั้งราคาได้เหรอครับแพงเดี๋ยวคนก็ไม่ซื้ออีก
อะไรอย่างเงี้ยเราอย่าไปเอากำไรเยอะใช่ไหมคะ

อย่างเงี้ยค่ะแล้วสูตรอาหารต่างนี้พี่กบก็ทำเองลองเองทำเองหมดค่ะทั้งหมด
สี่เมนูแรกก็คือขายแค่นั้นค่ะพี่กบขายคนเดียว คนเดียวเริ่มจากไม่มีลูกน้องเลยนะคะ คนเดียวจริง ๆ แล้วก็คาดกระเป๋าแล้วก็ยืน
ทำเก็บตังค์ด้วยสมัยก่อนจะมีฉายาค่ะ เจ๊ปูหน้างอ ค่ะค่ะ เจ๊ปูหน้างอ หน้างอคือ เหนื่อยแหละ หน้างอ คือไม่สามารถพูดกับใครได้แล้วมันเหนื่อยแล้ว คือ ควัน มันเข้า เจ๊ขายอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไม่ตอบอะค่ะเขาเขาจะเลยให้ฉายา มัน ทำไม่ทันด้วย ค่ะ อยู่ที่โต๊ะรถเข็นอย่างเงี้ยค่ะ มีสี่โต๊ะเนี่ยนานไหมคะพี่ สี่โต๊ะเนี่ยประมาณ
ณสามเดือน หลังจากนั้นก็มาหกโต๊ะแปดโต๊ะสิบสองโต๊ะแล้วก็มาขึ้นตึกแถวสามชั้น

ตอนที่ขึ้นตึกแถวนี้มีโต๊ะสักกี่โต๊ะแล้วครับตอนนั้น
ว่าน่าจะประมาณสามสิบโต๊ะ ปีกว่าค่ะ ครึ่ง ใช่ค่ะ ภายในระยะเวลาเท่าไหร่คะจากรถเข็น ถือว่าเร็วมากนะคะพี่กบ ปีกว่า แล้วตอนที่มาเป็นสามสิบโต๊ะ
เมนูยังสี่อันเหมือนเดิม ยังสี่อันเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะใช่ ยังไม่มีข้าวทุกคนต้อง

ซื้อข้าวถุงมานั่งแกะทานที่อบอร่อย

ละเริ่มเป็นแบบอยู่ใน ตึกแล้ว เรียบร้อยแล้ว ค่ะค่ะ อ่า ค่ะอ๋อ ก็เริ่ม มี ใช่ค่ะ ค่ะ นี่ ก็เริ่มเริ่มเมนูละก็จะ เป็นปลาสำลีเผาเป็นข้าวผัดปูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหอยเชลล์อบ เนย กลับมาติดตามเรื่องราวของพี่กบกับตำนานการเปิด
ร้านอบอร่อยจนมีชื่อเสียงด่งดัง
กันต่อเลยครับ ถามถึงรายได้หน่อยค่ะพี่กบว่าแต่ละสาขาเนี่ย

แล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ

ดังๆเลย ต่อวันเนี่ยก็ประมาณ ได้เลยค่ะ

สาขาละเป็นแสน ค่ะ ต่อวันนะ

ที่ไม่มีผลกระทบในสามสาขาเนี่ย
เพราะว่าเราจะมีจุดห่าง
ของแต่ละสาขาเพื่อที่ไม่ให้ดึงดึงลูกค้ากัน
คือใกล้ตรงไหนเนี่ยตอนนี้การจราจรมันติดขัดเนาะ
บางคนใกล้ตรงไหนก็ทานสาขานั้น
เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มของลูกค้าอบอร่อยเนี่ย
ค่อนข้างจะทั่วแล้ว ทั่วแล้วกระจายไปทั่วแล้ว กระจาย
คือการเปิดร้านอาหารใหญ่หลายสาขาโต๊ะเยอะอย่างนี้ค่ะ
กบมีวิธีการควบคุมรสชาติและคุณภาพยังไงคะ
เราจะมีครัวกลาง นะคะอันนี้ นี่ นี่ ก็ฝากผมไว้ สิ่งนี้คืออะไรครับอธิบาย
นี่คือซอสอบวุ้นเส้นนะคะจะเป็นทุกอย่างเนี่ยจะเป็นสำเร็จรูปหมดนะคะ
คือเราจะผลิตจากครัวกลางไปนะคะซึ่งแต่ละสาขาเนี่ยมีหน้าที่ฉีกซอง
วุ้นเส้นใส่น้ำทำเลยนะคะรสชาติจะเหมือนกัน
แล้วก็ระหว่างหน้าครัวที่เด็กทำแต่แต่ละตำแหน่งแต่ละสาขาเนี่ย
เราจะมีตาชั่งให้เลยดิจิตอลนะคะเราจะไม่ใช้รถมือ เพื่อความเป๊ะ
เพื่อความเป๊ะ ช่างตวงวัดเลย ค่ะและวัตถุดิบที่ที่เรานำมาลงเนี่ยนะคะ
เราจะมาลงที่สาขาราชพฤกษ์นะคะเพื่อที่ว่าอะไร
เราจะได้เห็นวัตถุดิบที่มาเนี่ยมันใช้ได้ไหมมันสดใหม่ไหม
พี่จะต้องสกรีนก่อน ใช่เพราะเราถึงจะไปไปแต่ละสาขา ถึงจะส่งไป
อันนี้ได้คือต้องส่งถ้าไม่ได้มีไหมคะทิ้งอย่างนี้มีค่ะมีค่ะได้ปุ๊บไม่ได้ปุ๊บเราก็จะไม่ไม่ส่งไป
แล้วก็จะบอกแต่ละสาขาว่าวันนี้ไม่มีนะ
เพราะว่าช่วงหน้ามรสุมเนี่ยบางทีวัตถุดิบไม่พอบ้าง
ขาดแคลนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็ยอมทิ้งดีกว่ายอมส่งของที่คุณภาพไม่ถึงไปถึงลูกค้า ใช่ใช่

จะมีหลักการเคล็ดลับอะไรบ้างครับ คืออันดับแรกเลยที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ค่ะ ก็คือการคุมคุณภาพของอาหารครับ
ต้องสดต้องใช้วัตถุดิบที่ดี
เรื่องความสะอาดเราต้องนึกถึงความซื่อสัตว์ต่อลูกค้าว่า
ทำอาหารที่ดีมีประโยชน์อย่างที่ร้านเราเนี่ย
พี่ใช้น้ำมันลำข้าวในการผัดกับข้าวทำอาหาร
ลูกพริกเองเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้าได้รับยาฆ่าแมลงเยอะ

คือเราเรามองคำนึงถึงว่าถ้าเราทำอาหารที่ดีมีคุณภาพ
ลูกค้าทานแล้วสุขภาพดีเราก็ได้บุญ
บุญแล้วโอกาสธุรกิจเรามันก็จะเติบโตไปด้วย
โหเรียกว่าสดอร่อยสะอาดปลอดภัยเลยนะคะ
ปลูกพริกผักเองสุดยอมรับเลยสุดยอดจริงครับ
พี่กบฝากร้านหน่อยว่าแต่ละสาขาเปิดปิดวันไหน
หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ค่ะ ได้ค่ะ
ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะไม่มีวันหยุดนะคะ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้าถึงห้าทุ่มนะคะ
ถ้าลูกค้าสามารถสำรองโต๊ะแล้วก็ดูเบอร์โทรแต่ละสาขาได้
จองสำรองที่นั่งกันก่อนหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติม
โทรไปที่หมายเลขนะคะศูนย์แปดสี่ค่ะครับ
ช่วงนี้หมดเวลาของรายการของเราแล้วนะครับ
เศรษฐีป้ายแดงเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สี่โมงเย็นเวลาเดิม
ช่วงนี้หมดเวลาต้องลากันไปแล้วสวัสดีครับ